เอาล่ะเป็นเรื่องของการสั่งของซื้อของ
ลูกค้าต้องแห่ไปถึงแห่เลยนะเพราะไปกันเยอะ
โกดังสินค้าเพราะว่าบริษัทขนส่งเอกชน
ไม่ส่งบางคนสั่งไปเป็นเดือนแล้วล่ะครับต้องไปเอาเองฮะ
นี่นะครับ สุดๆเลย ของค้างเยอะมาก
อันนี้ของนะครับของที่ เนี่ยเขาไม่ลงมาดูเลย
แล้วก็มันค้างค้างเนี่ยเยอะมาก
นี่เฉพาะสาขาของ แจ้งวัฒนะนะครับ หลักสี่ เยอะมาก

นี่คือการค้นหาสินค้าของตัวเองในโกดังครับ

คือรอให้บริษัทขนส่งแห่งนี้เนี่ยส่งเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ
ก็ยังไม่ได้รับสักทีก็เลยตามไปดูกับตาตัวเอง
ว่ามันติดขัดอะไรโกดังนี้อยู่แถวแจ้งแจ้งวัฒนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าบริษัทไม่มีพนักงานพนักงานลาออกกันหมดเพราะถูกลดเงินเดือน
ไม่มีใครส่งสินค้าล่ะครับกรรมตกกับคนสั่งของนะฮะ
กองโอ้โหแล้วบางอย่างเน่าแล้ว เยอะมากขนาดนี้

ทีมข่าวไปตรวจสอบนะครับที่สำนักงานเขาไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในโกดังนะครับ
แต่ถ้าสังเกตจากด้านนอกจะพบว่าตลอดทั้งวันมีคนมาสั่งของนะฮะ
คือมีคนที่สั่งของเอาไว้เดินทางมาขอรับสินค้าด้วยตัวเองเป็นจำนวนมากนะครับ
บางรายบอกว่าโอ้โหรอมาสองอาทิตย์แล้วสองสัปดาห์แล้ว
คุณตีคุณตีเจ้าของร้านกาแฟบอกเขาสั่งเต็นต์ไปตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน
จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับสินค้าถามไปที่บริษัทบริษัทบอกคงต้องรอครับ
เพราะไม่มีพนักงานไปส่งเออก็บอกอย่างนี้จริงด้วยนะฮะ
คือเขาบอกเขารอไม่ได้ของต้องใช้ทำมาหากิน มันไม่ได้
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาเองเลยนะยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
มีตู้เย็นอีกหลังหนึ่งที่สั่งเอาไว้เดี๋ยววันหลังจะมาเอาวันนี้คนเยอะ
ลองฟังเสียงพี่ตีหน่อยฮะ
รอไม่ไหวมันต้องใช้งานจริงผมจริงผมต้องใช้งานแต่วันอาทิตย์ก่อนแล้วครับ
ใช่เพราะผมต้องเอาไปแบบขายของนะฮะใช่
ด้วยที่เขารับปากว่าเขาจะจะติดต่อมาเราก็เลยต้องตัดสินใจรอ ไม่ไหว ใช่ครับเรายัง
ใช่ฝนมันตกเลยถ้าแบบไม่มีเต็นต์ก็ผมก็ขายของไม่ได้
ที่เราเห็นคือของยังเยอะอยู่ โอ้เยอะพี่เป็นผมว่าเป็นมีเป็นหมื่นอะ เป็นหมื่นได้ใช่เป็นหมื่นเลย ข้างในยังมีที่ที่เราดูเมื่อกี้ข้างในยังมีคนที่หาของยังไม่เจอเยอะไหม อีกเยอะพี่ อีกสักคนไหม
นางสาวนันทชัดบอกว่าจริงสั่งของจากสำเพ็งนะฮะจุดหนึ่งแล้วก็โคราช
ระบบแจ้งว่าสินค้าถึงโกดังตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน แล้วค้างอยู่จนถึงวันนี้ ค่ะ
โอ้โห นะฮะแล้วก็ยังไม่มีสถานะในการนำจ่าย
โทรไปถามหลายครั้งปั๊บถูกตัดสายโทรไปถูกตัดสาย
วันนี้ขอมาดูด้วยตาตัวเองหน่อยครับ
ทั้งหมดกี่กล่องครับ ตอนแรกหนูมาหาสามอย่าง ตอนนี้มันเลิกของหนูมันมาด้วยแล้วไม่ไม่รู้ว่ามันมา
ก็เลยเจออีกสองสามอัน
ตอนนี้ยังไม่มีใคร ผู้เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ค่ะเออ
ว่าทำไมถึงไม่มีพนักงานมารับสินค้าออกไปส่ง
ของที่เสียได้เน่าเสียได้มันเสียไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับพนักงานก็ทยอยขนกล่องสินค้าขึ้นรถกระบะออกไปนอกโกดังแล้วนะครับ
แต่ไม่มีคำยืนยันว่าจะเอาไปไหน
นั่นน่ะสิคะเขาตอบตอบอย่างนี้สั้นสั้นไปนะคะไม่มีพนักงานเนี่ยค่ะฮะ
โอ้โหของกองเต็มโกดังเลยค่ะ ครับ